คุณผู้ชมคะชมรมจักรยานนครศรีธรรมราชได้มีการปั่นจักรยานตามรอยเสด็จประพาสในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่น้ำตกพรหมโลกอุทยานแห่งชาติเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
สมาชิกชมรมจักรยานนครศรีธรรมราชกว่า สองร้อย คัน ปั่นจักรยานออกจากถนนคนเดิน หน้าเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
พร้อมเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ขึ้นรถนำขบวนไปตามถนนจากตัวเมืองไปยังน้ำตกพรหมโลก อุทยานแห่งชาติเขาหลวง อำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช ระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
เพื่อตามรอยเสด็จประพาสอุทยานแห่งชาติเขาหลวงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจารึกพระประมาภิไธยย่อ พปร และสก ไว้ที่หน้าผาชั้นหนึ่ง หนานวังน้ำวน โดยสมาชิกชมรมจักรยานนครศรีธรรมราช เดินเท้าขึ้นไปที่รอยจารึกพระประมาภิไธย ทำพิธีแสดงความอาลัย ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และยืนสงบนิ่ง เก้า นาที เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ